แหมข่าวนี้คุณผู้ชมกระตุกหนวดเสือมาก อืม
อยู่เยื้องกับโรงพักเลยนะ โรงพักที่สภ.ครับ เมืองพัทยา
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นอยู่ในชุดเครื่องแบบเลยปวชปวส
ยิงกันเยื้องโรงพักเลยค่ะเนี่ยภาพแบบเนี้ย
แล้วชาวบ้านแถวนั้นนะแตกตื่นกันหมดเลยคุณ ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น อืม
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะตำรวจภูธรเมืองพัทยาเนี่ยนะคะ
ก็มาตรวจสอบเป็นกลุ่มวัยรุ่นเอาปืนมายิงกันอยู่ใกล้
เยื้องแหละกับสพเมืองพัทยา
ซึ่งเขาอยู่ฝั่งเนี่ยตรงชายหาดพัทยาเนี่ยนะชาวบ้านนักท่องเที่ยวตกใจกันหมดเลย
กลุ่มวัยรุ่นนี้อยู่กันประมาณยี่สิบกว่าคนบางคนก็ยังใส่เครื่องแบบเดินกันอยู่แถวนั้นนะคะ
ทีนี้ไปคุยกับนายมอสในมอสอายุสิบหกนะ
เรียนอยู่ปวชปวช ที่สถาบันแห่งหนึ่งก็บอกกับตำรวจบอกว่า
มีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบันเข้าใจผิดกันคุณตำรวจเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนั่นแหละ
จริงก็เคลียร์กันไปแล้วนะแล้วก่อนเกิดเหตุกลุ่มผมยืนอยู่ตรงชายหาด
ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ดีไม่พูดไม่จาเลย
ชักปืนมายิงขึ้นฟ้าสามนัดแล้วก็ขี่หนีไป
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกนะว่าวัยรุ่นสองกลุ่มเขามีปัญหากัน
แล้วหลังจากนั้นมีการเรียกพวกมาไงแล้วท่อเสียงท่อมอเตอร์ไซค์เนี่ยดังมากันก่อนเลย
แล้วตะโกนถามด้วยใครเก๋าอะ

หลังจากนั้นชักปืนยิงเลยค่ะแล้วก็หนีไป
ตำรวจก็ไปตรวจสอบเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นตกตกอยู่ที่พื้น
มีกระสุนปลอกกระสุนปืนสองปลอกนะคะ
แล้วตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

มันควักปืนยิงขึ้นฟ้าอยู่ดีมันเดินขึ้นมันเดินมามันก็ควักปืนเลยพี่
ยิงกี่ที ยิงไปกี่ทีเนี่ย สามสามหนูยืนอยู่
ทะเลาะอะไรกันอะเรียกอะไรมาทำอะไรกันอะ ไม่หนูไม่รู้
ฝั่งนู้นอยู่ดีมันก็มามันห้าว คือแบบปังปังปังเลย
เขาถือปืนลงมาเลยเหรอ ใช่ค่ะปืนแบบหมายเยี่ยมเลยยังสวยเลยเลย จอดรถแล้วเขา
ถือปืนลงมาเลย ใช่ เขาถามอะไรสักอย่างนั่นแหละ ถามแล้วก็ยิงยิงเลย
นี่ค่ะตำรวจก็บอกกับนายมอสเนี่ยนะบอกว่ามอสมาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจเถอะ
แล้วเดี๋ยวจะประสานให้ชุดสืบสวนเนี่ยตามจับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุอีกกลุ่มนึงเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ